กู้ภัยก็พยายามจะปั๊มหัวใจ
คนเจ็บเนี่ยตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
นายอนุพัฒน์ทองยืนอายุสิบหกปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า

หนึ่งในพื้นที่ตำบลครองหนึ่งอำเภอครองหลวง
แต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ป้ายทะเบียนหลุดตกอยู่บนถนน

มีคนขับรถเก๋งยืนตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เห็นเหตุการณ์เขาก็ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่า

กับรถจักรยานยนต์ขับมาด้วยความเร็วทั้งคู่
ก่อนจะเห็นทั้งสองคันเฉียวชนกัน
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟข้างทาง
จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
ทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปปิดท้ายกันที่ฉะเชิงเทรา

กู้ภัยไปช่วยเหลือนางสาวกัญชรีพรภูลสุขอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตั้งคันอยู่ด้วยค่ะแล้วตั้งคันตั้งแปดเดือนแล้วนะ
แล้วเธอนอนบาดเจ็บอยู่บนถนนเรียบคลองลำหวายลิง
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนบางสมัครอำเภอบางปะกง
เพราะเธอถูกรถจักรยานยนต์ไม่ทราบรายละเอียดเนี่ยเฉียวชน
เธอก็ล้มลงแต่รถคันนั้นหนีไปเลยนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าก็มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ปวดท้อง
ก็กลัวว่าจะกระทบกระเทือนกับลูกในท้องหรือเปล่า
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางสาวกัญชรีพรเล่าให้ฟังบอกว่า
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของ
มาถึงจุดนี้มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์แซงขวาขึ้นมา
แล้วแฮนด์รถเนี่ยมันมาเกี่ยวกับแฮนด์รถของเธอจนบาดเจ็บนะคะ
ก็เลยเสียหลักแล้วก็ล้มลงบาดเจ็บ
ก่อนที่คนร้าย ชายคนดังกล่าวเนี่ยจะเร่งเครื่องแล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้ก็ยังคงตามตัวอยู่นะคะ
โอ้โหแล้วท้องโตแล้วอะแปดเดือนแล้ว
อันตรายเดี๋ยวดีไม่ดีคลอดก่อนกำหนดนะมันไปกระแทกอะนะคะ